คุณผู้ชมครับ เมนพังทุกวันเลยอะ
ระเบิดมั่งไฟไหม้มั่งนี่แหละครับ
เพราะว่าเผาศพโควิดสิบเก้าอย่างวันนี้วัดบางน้ำชนฮะ
เร่งสร้างเมนใหม่แล้วเพราะว่าเผาศพติดต่อกันจนเนี่ยฮะ
เมนพังอีกแล้ว กรณีที่วัดบางน้ำชนนะครับ
ถนนเจริญนครแขวงสำเรกเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
เผาศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและศพผู้เสียชีวิตทั่วไปนะฮะ
เฉลี่ยวันละสามศพทำให้ฐานเตาเผามันร้าว
แล้วก็ปล่องเมนเนี่ยแตกร้าวพังทลายลงมาฮะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปพบกับพระครูพัทราวรานุสิตนะครับ
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านให้ข้อมูลบอกว่า
เมนวัดบางน้ำชนเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โน้นนะครับ
ไม่เคยมีการบุรณะครั้งใหญ่เลยมีเพียงทาสีภายนอกให้ดูสวยงามเท่านั้น
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ได้ชาปนกิจนะฮะ
ญาติโยมที่เสียชีวิตเรื่อยมาตามปกตินะครับทางวัดเนี่ย
จะรับเผาศพเพียงวันละศพเท่านั้น แต่เนื่องจากเตาเผาและเมน
มันซุดโทรมมากแล้วนะครับ ระหว่างที่รอการบูรณะครั้งใหญ่เนี่ย
เพราะติดโครงการบุรณพระอุโบสถอยู่ฮะ
กระทั่งเกิดโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ทางวัดต้องรับศพผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
มาชาปนกิจด้วยวันละ สามถึงสี่ ศพนะฮะ
ทำให้เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
เมนเกิดถล่มลงมาเนื่องจากมีฝนแล้วก็มีพายุ
จนทำให้ชาวบ้านหัวแตกไปคนหนึ่งฮะ ทางวัดก็เยียวยาแล้วล่ะครับนะครับเคราะห์ดีด้วยนะตอนที่เมนถล่มเนี่ยไม่มีศพอยู่ในเตาเผาไม่งั้นละ
นอกจากนี้ครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ย

วิศวกรเข้ามาตรวจสอบแล้วก็บอกบอกแบบนี้เลย
บูรณะไม่ได้ครับต้องลื้อสร้างใหม่ทั้งหลัง

แล้วเงินที่จะใช้ครับคุณผู้ชมคุณพระราพรฮะ

แต่ในช่วงนี้เราก็จะเอาเตานั้นมาใช้งานให้ได้ก่อน
ส่วนส่วนอื่นเราก็ค่อยหาผู้บริจาคแล้วก็ค่อยสร้างให้สำเร็จ
รองรับใช้ได้ในช่วงปลายเดือนสิงหา
ที่ช่างเขาได้รับปากเอาไว้กับทางวัด
ว่าเขาจะช่วยให้เอามาใช้งานได้ก่อน
แต่ว่าสาราสาราเมนคงจะยัง ต้องต้องหาเงินไปเรื่อยๆนั่นเอง

ท่านใดนะครับที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญ
สามารถโอนเงินนะครับไปที่ธนาคารกสิกรไทย
เลขที่บัญชีปรากฏอยู่บนหน้าจอด้วย

ชื่อบัญชีวัดบางน้ำชนครับ
พูดถึงเรื่องของวัดเรื่องของการทำบุญเนี่ยนะคะ
เรากำลังอยู่ในยุคของโควิด
กำลังระแวดระวังกับโรคติดต่อก็อาจจะลืมกันไปบ้างว่า